นี่เป็นข่าวใหญ่ที่วันนี้วันพุธใช่ไหม
เราตามกันมาตั้งแต่แบบต้นสัปดาห์แล้ว
หลังจากเกิดเหตุเลยนะคะนี่ค่ะ
เหตุการณ์ยิงถล่มบ้านพ่อตา

มันทำให้ข่าวนี้มีความสูญเสียทั้งหมดหกศพค่ะ
ก็เป็นทั้งฝั่งพ่อตาด้วยรวมถึงเป็นฝั่งผู้ก่อเหตุด้วย
ตอนนี้ตัวผู้ก่อเหตุดาบตำรวจเนี่ยยังจับตัวไม่ได้ยังหนีอยู่นะ
แม้จะเพิ่มเงินรางวัลนำจับเป็นห้าหมื่นก็ตาม
แต่หนึ่งในทีมที่ก่อเหตุคือนายมานพค่ะจับตัวได้
แล้วก็เอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปชี้แต่ละจุดเลย
ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะคือเมื่อวานนี้เดี๋ยวให้ดูภาพกันก่อน
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันเกิดเหตุเราก็ไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะคะ
ส่วนนี้ค่ะตำรวจคุมตัวนายมานพว่างงานหนึ่งในผู้ต้องหาที่จับตัวได้
นำตัวออกจากที่โรงพักคีรีรัฐนิคมค่ะจะไปทำแผน
อันนี้จังหวะที่นำตัวออกมาเนี่ยนะคะจุดแรกเนี่ยที่ไปก็คือไปที่รีสอร์ท
ในพื้นที่ตัวอำเภอคีรีรัฐนิคมจุดตรงนี้เป็นจุดที่นายมานพนะ
กับในวัดหรือว่านายธรรมรัฐพี่ของดาบตำรวจอธพรมาเข้าพัก
แล้ววันที่ แปด เมษาเนี่ยในบาสลูกดาบตำรวจอธพรเนี่ยขับวีออสพาไปก่อเหตุ
อันนี้คือจุดแรกค่ะรีสอร์ทตรงนี้ที่เขาบอกว่าเปิดไว้สองห้องใช่ไหม
ห้องนึงเนี่ยก็ดาบตำรวจอัตภพรมาเปิดไว้ตอนแรกแล้วก็หลังจากนั้นมาเปิดเพิ่มอีกห้องหนึ่ง
ทีนี้จุดที่สองค่ะไปดูจุดที่สองกันหน่อยจากรีสอร์ทไปที่บ้านผู้ใหญ่รงค์
โดยในบาสลูกของดาบตำรวจอัตภพรเนี่ยนะเป็นคนขับรถขับวีออสมา
มีนายมานพเนี่ยนั่งคู่มาข้างหน้าด้วยกันข้างหลังเนี่ยก็เป็นสองพี่น้อง
คือดาบตำรวจอัตภพรกับในวัดพี่ชายทีเนี้ย พอขับวีออสมาถึงแล้ว
จอดรถหน้าประตูทางเข้ามานพเนี่ยลงจากรถไปหยิบปืนที่เบาะหลัง
แล้วไปยืนตรงข้างต้นปามอันนี้คือตอนที่ช็อตที่ลงมาหยิบปืนนะ
ตำรวจให้ทำทีละจุดเลยว่าทำยังไงหยิบปืนเสร็จไปยืนข้างต้นปาม
แล้วยิงไปที่นางแตงนางแตงคือภรรยาคนปัจจุบันของผู้ใหญ่โรง
เพราะว่าตอนนั้นนางแตงนอนเปรย์อยู่ที่สาราหน้าบ้าน
รอบแรกเนี่ยยิงไปไม่โดนนะนางแตงวิ่งหนีแล้วก็ไปยิงซ้ำ
แตงก็เลยล้มลงเสียชีวิตข้างโอ่งน้ำอันนี้คือศพแรกที่ก่อเหตุค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมานพก็วิ่งไปหลบเอ่อเอ่อ
วิ่งไปหลบที่หลังต้นปามอีกต้นนึงแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ชั้นล่างของบ้าน
ถามว่าแล้วอีกสองคนพี่น้องที่อยู่ในรถล่ะในวัดพี่ชายกับดาบ
ดาบตำรวจน้องชายพี่ชายเนี่ยคือวิ่งเข้าด้านข้างบนค่ะ
ส่วนดาบตำรวจอธพรก็ขึ้นไปด้านบนของบ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็มีการยิงต่อสู้ในวัดเข้าข้างบ้านนะ
ดาบตำรวจอัตภพรขึ้นข้างบนแล้วก็ยิงต่อสู้กัน
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยบาสลูกของดาบตำรวจเนี่ย
ถอยรถมารับมานพก็เอาปืนไปเก็บไว้ที่เบาะหลัง
แล้วก็วิ่งกลับมาขึ้นรถนั่งข้างคนขับเหมือนเดิม
ถึงบอกว่าขากลับเนี่ยไปสี่กลับสาม
กลับสามเพราะว่าพี่ชายคือในวัดเนี่ย
ตายอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่รงค์นะคะ จากนั้นครับทั้งหมดเนี่ย
เหลือสามแล้วใช่ไหม ขับรถไปอีกรีสอร์ทในตำบลเขา ค่ะ
พังอำเภอบ้านตาขุนครับห่างจากบ้านผู้ใหญ่รง
ประมาณสักยี่สิบสี่กิโลเมตร เอาโตโยต้าวีออสเนี่ยไปจอดไว้แล้ว
ตอนนั้นแหละสลับรถคุณผู้ชมฮะไปเปลี่ยนเป็นรถเก๋ง
ที่ยืมเพื่อนตำรวจมามาทิ้งไว้ในห้องพักรีสอร์ทครับ
ก่อนจะขับรถไปส่งมานพที่บ้านเช่าในตะบนเขาพังนั่นเอง
พอมานพเห็นว่าอัตภพรเฮ้ยเริ่มคุมสติไม่อยู่แล้ว
เริ่มคลั่งแล้ว มานพกลัวครับวิ่งหนีไปเลย
กลัวตาย เออก่อนจะมารู้ว่าอัธพรเนี่ย
ยิงลูกชายตัวเองในรถจนเสียชีวิตอะคุณผู้ชม อืม
นพบอกว่าหลังก่อเหตุยิงกันตายหลายศพเขาเลยรู้สึกว่า
ไม่ได้แล้วต้องหนีแล้วแล้วพอรู้ว่าอัตภพรยิงบาส
ซึ่งเป็นลูกชายแท้เสียชีวิตอีกเขายิ่งกลัวจะโดนฆ่าปิดปากไปด้วย ใช่
เขาก็เลยไม่คิดว่า อัธพรจะกล้ายิงลูกตัวเองอะ อืม
เขาหนีไปอยู่บนเกาะทางฝั่งจังหวัดพังงาครับ แต่ลูกๆของเขาก็กลัวจะถูกตามฆ่า
ก็เลยโทรให้มามอบตัว แล้วมานพก็ติดต่อผ่านกำนันคนหนึ่งในพื้นที่
เพื่อขอมอบตัวกับตำรวจ เขาฝากขอโทษด้วยนะ ฝากขอโทษครอบครัวผู้ใหญ่รงค์ด้วยครับ
ดาบตำรวจอัตภพรมานะไปดูคดีดูอะไรหน้างาน
หน่อยประวัติก็ไม่ธรรมดานะคะ เป็นมือปืนรับจ้างระดับภาคการในพื้นที่ภาคใต้เลยนะ ยังไงฮะ
แล้วรู้จักกับในวัดพี่ของดาบอัธพรเนี่ย
รู้จักกันที่ไหนรู้ไหมในเรือนจำรู้จักในคุกที่สุราษฎร์ ครับ
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษคดีฆ่าคนตายมาไม่นาน
เห็นไหมถึงบอกแล้วประวัติของมานพก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
พอทำแผนเสร็จนะตำรวจคุมตัวมานพมา
มาขังที่สพคีรีรัฐนิคมส่วนเอ่อเรื่องคดีเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการล่าดาบตำรวจอัตภพร
เพราะว่าอะไรตอนนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะ
เอาปืนเก้ามอมอที่ติดตัวอยู่ล่ะ
แล้วเห็นบอกว่าตั้งค่าหัวตอนนี้เนี่ย

ถ้าเกิดว่าใครเจอเบาะแสแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่มาได้

แต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไลน์มาบอกกับญาตินะ
บอกว่ามาขนาดนี้แล้วยังไงก็ไม่มอบตัวแน่นอนนะคะ
ทีนี้เรื่องปืนด้วยคุณผู้ชมคือปืนเนี่ย
แล้วยืมของเพื่อนตำรวจมาอีกกระบอกหนึ่ง
ทีนี้มีสองกระบอกก็เลยคิดว่าในรถที่ขับไปก่อเหตุเนี่ย
น่าจะมีอาวุธปืนนะเดาว่าไม่ต่ำกว่าสี่กระบอกแน่ๆนะคะ